คดีน้องชมพู่ที่เคยแพร่มมาออกแล้วก็คาดการณ์กันว่าสิบห้ากุมภาพันธ์
จะมีการออกหมายจับหรือ เปล่า อ้าวเดี๋ยวเรามาเรียบเรียงกันนะครับดูความเป็นไปได้ ใช่ ค่ะ
ส่วนคนนี้นะครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มบอกว่า
จากการลงพื้นที่ไปดูจุดพบศพของน้องชมพู่เนี่ยแล้วได้ข้อมูลมาบางส่วน
ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทนายที่จะใช้สู้คดี
ทนายตั้มชี้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ทนายตั้มบอกว่าเชื่อว่าลุงพลคงไม่ใช่คนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
อันนี้ทนายตั้มเชื่อนะนะฮะ
แต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าจะรับว่าความในคดีนี้หรือไม่
อย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าต้องการดูอะไรหลายอย่าง
และที่สำคัญคืออยากจะไปคุยกับน้องชมพู่
เพราะว่าเป็นผู้สูญเสียเป็นคนใกล้ชิดกับเหตุการณ์
ว่าแม่เนี่ยสงสัยใครหรือเปล่า
คืออยากไปคุยกับแม่น้องชมพู่เนี่ยแต่ว่าแม่น้องชมพู่ก็พูด
พูดเหมือนปิดทางบอกถ้าจะมาเป็นลูกค้าผ้ามา
แต่ถ้าจะมาคุยเรื่องคดีแม่ไม่คุยนะฮะ
นายตั้มบอกว่าถ้างั้นก็คงบังคับไม่ได้
แต่ถ้าไปบ้านกกอกอีกนะก็อยากจะไปคุยกับแม่น้องชมพู่
ในเรื่องทั่วไปที่ไม่ใช่คดีไม่อยากให้แม่น้องชมพู่
มองว่าทนายตั้มอยู่ฝ่ายลุงพลอยากจะให้แม่น้องชมพู่
มองว่าตัวทนายตั้มเนี่ยนะเขาพูดแบบนี้นะ
คือถ้าเป็นทนายความคือเขาพยายามหวานล้อมแหละ
อยากจะคุยให้ได้นะครับให้มาช่วยหาความจริงนะครับ
ไม่ได้มาช่วยลุงพลและอาจจะช่วยตำรวจหาคนร้ายก็ได้
วันก่อนที่เนี่ยที่มีรถกระบะมาจอด
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนตกลงมีคนแอบขึ้นไปหรือเปล่า
คือกรณีวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่มีกลุ่มบุคคลว่าจ้างให้นายพรานนะครับ
พาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟโดยไม่ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่
อุทยานแห่งชาติภูผายน คือพรานเนี่ยบอกว่าหนึ่งในนั้นนะ
คือลุงพลเอายังไงเนี่ยนะฮะซึ่งท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนเนี่ย
ระบุว่าเรื่องนี้มีแต่พยานที่เป็นในพรานแล้วก็หลักฐานคือชายปริศนา
ที่มาจอดรถกระบะคันเมื่อสักครู่น่ะนะฮะสีดำน่ะทิ้งเอาไว้ ส่วนลุงพลก็ปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ขึ้นดังนั้นจะเรียกนายพรานกับลุงพล
รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องมาสอบถามว่าแอบขึ้นไปจริงหรือเปล่า
แล้วเขาจะบอกท่านไหมหัวหน้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะซึ่งหากพบว่าทำผิดนะ
ถ้ามีหลักฐานว่าขึ้นไปแล้วไม่บอกนะครับจะดำเนินคดี
ลักลอบเข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาติเพราะ เพราะจุดพบศพน้องชมพู่เนี่ย
เป็นเขตห่วงห้ามครับ อ่าเนี่ยฮะเป็นบุคคลต่างๆที่เขาน่าจะเรียกสอบ

เจ้าหน้าที่อุทยานยังตั้งจุดคัดกรอง
แล้วก็เตรียมเอกสารคำขอเข้าพื้นที่ภูเหล็กไฟ
ที่บริเวณป่ายางทางขึ้นภูนี่แหละ
และระบุว่าต่อจากนี้นะ
ใครก็ตามนะที่จะเข้าพื้นที่อุทยาน
โดยเฉพาะบริเวณจุดพบศพน้องชมพู่
ต้องลงทะเบียนที่จุดคัดกรอง
หาของป่าล่ะในพื้นที่ภูเหล็กไฟเนี่ยนะฮะ หากไม่ได้ทำผิดกฎหมายเช่นอะไรบ้าง

เพราะว่ามีคณะกรรมการหมู่บ้านดูแลเรื่องนี้อยู่
ด้านความคืบหน้าของคดีนะครับคุณผู้ชมครับ

ตำรวจลงพื้นที่ครับ ไปสอบปากคำพยานพยานไหนอะนะฮะก็พยานที่มาเข้าเครื่องจับเท็จกว่าสิบปากรอบแรกอะ
รอบนั้นอีกรอบนึงเขามามาลงพื้นที่นะครับ
คงจะมีอะไรจากไอ้กราฟที่มันประเมินออกมา

ต้องลุ้นล่ะครับว่าในเร็วนี้
จะมีหมายจับนะครับ
ผู้ต้องหาในคดีนี้ออกมาหรือไม่